จากเหตุการณ์ชายผิวสีถูกตำรวจสหรัฐยิงเสียชีวิตนะครับก็กลายเป็นจำนวนความโกรธแค้น
ทำให้มีการชุมนุมประท้วงในหลายรัฐของสหรัฐครับ
ชุมชนคนผิวดำนะครับแล้วก็กลุ่มต่อต้านการเหยียดสีผิวในสหรัฐตลอด
เกิดการลุกฮือประท้วงด้วยความโกรธแค้นในเมืองเมนิโซต้าและก็หลุยเซียน่า
รวมไปถึงอีกหลายเมืองทั่วประเทศ
อย่างนครนิวยอร์กชิคาโกวอร์ชิงตัน
หลังจากที่นายฟิลันโดคลาสตินนะครับวัย สามสิบสอง ปี
ถูกตำรวจคนหนึ่งยิงเสียชีวิตต่อหน้าภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสี่ขวบ
หลังถูกเรียกให้หยุดรถเมื่อช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมา
ในขณะที่ภรรยาของเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอสดนะครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยการตายของนายคลัสเติ้ลนั้นเกิดขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่นายอัลตันสเตอร์ลิง
จากเมืองแบตันรูสรัฐลุยเซียน่าถูกยิงตาย
ระหว่างทะเลาะวิวาดกันกับตำรวจผิวขาวสองคน
ซึ่งก็มีคลิปเหตุการณ์ออกมาเช่นเดียวกัน
แล้วก็เป็นยิ่งการกระตุ้นให้เกิดความโกรธแค้นในหมู่ของคนผิวสีในสหรัฐด้วยนะครับ
โดยเหตุการณ์ประท้วงล่าสุดที่เมืองดาลัสรัฐเท็กซัส
ได้กลายเป็นเหตุน้องเลือดเมื่อมีตำรวจสองคนถูกยิงบาดเจ็บ
ระหว่างเข้าไปห้ามปรามกลุ่มผู้ชุมนุม
รายงานข่าวระบุว่ายังไม่ทราบอาการของตำรวจทั้งสองนายนี้ครับ
ทางด้านนายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนโปแลนด์ก็บอกว่า
อเมริกันทุกคนต้องสนใจประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ

แต่ว่าเป็นการเหยียดสีผิวที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมของสหรัฐ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายคัสติน
พร้อมกับกล่าวถึงกรณีที่ภรรยาของนายคัสตินนั้นโพสต์
บุ๊กไลฟ์ตอนเกิดเหตุความยาวประมาณสิบนาที
แล้วก็มีคนเข้าไปชมมากกว่า สี่จุดสี่ ล้านครั้ง
บอกว่าเป็นภาพที่สะท้อนถึงความกลัวของผู้คนหลายล้านคน
ในชุมชนที่กำลังเผชิญอยู่ทุกวัน
แล้วก็สะท้อนถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มกัน
แล้วก็เชื่อมโยงกันแล้วก็เพื่อความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นครับ